มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้ฝ่ายการเมืองขั้วต่างยังคงประสานเสียงไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอในการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาตินะครับ
ขณะที่อดีตกรรมการการเลือกตั้งออกมาแนะนำกกตชุดปัจจุบันเกี่ยวกับทางออกในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่จะไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูก

พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตระบุ
กกตส่งคำร้องเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวิธีคำนวณสสบัญชีรายชื่อแล้ว
ต้องรอดูสารรัฐธรรมนูญจะพิจารณาอย่างไร
ขณะที่สัปดาห์นี้กรกตจะพิจารณาคำร้องคัดค้านการเลือกตั้ง
ที่ทางจังหวัดทยอยส่งเรื่องคำร้องคัดค้านมายังสำนักงานกกต.
หากเรื่องใดที่กรกตเห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอ
ก็สามารถพิจารณาได้ทันที
แต่หากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
ก็อาจให้คณะอนุกรรมการวินิจฉัยไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติม
เนื่องจากเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ
อดีตกรกตอย่างนายสมชัยจึงประเสริฐ
แสดงความห่วงใยปัญหาการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ที่ตีความกันจนคลาดเคลื่อน

หรือมีพักการเมืองที่ได้จำนวนสสเขตเกินกว่าที่จะพึงมี
ต้องคำนวณด้วยการนำสอสอบัญชีรายชื่อทั้งหมด
ไปจัดสรรให้พักที่ได้จำนวนสสเขตต่ำกว่าที่จะพึงมี
แต่ต้องไม่เกินจำนวนที่จะได้

ไม่ถึงที่จะได้สอสอหนึ่งคนหรือประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน
ต้องถือเป็นพักการเมืองสอบตก
และไม่ได้สอสอบัญชีรายชื่อ
แม้จะมีค่าทศนิยมมากกว่าพักอื่น
หากจัดสรรให้จะขัดรัฐธรรมนูล
และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
ซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่แนะนำจะเป็นทางออกได้
จากการคำนวณในเบื้องต้นคิดว่าจะมีเพียง สิบหก พรรคเท่านั้น
เสียงคัดค้านข้อเสนอรัฐบาลแห่งชาติยังมีต่อเนื่อง
ทั้งในภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยระบุ
วัฒกรรมเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ
มาจากสถานการณ์การเมืองในเมืองไทย
ที่กำลังถูกทำให้เข้าใจว่าจะก้าวไปสู่ทางตัน
การเลือกตั้งของประชาชนไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้
จึงอยากให้ทุกฝ่ายพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ
เพราะการเดินทางบนเส้นทางประชาธิปไตย
แม้จะพบอุปสรรคยังมีทางออกเสมอ
เพียงแต่ยังไม่ได้เห็นความพยายามใด
ที่จะทำให้เกิดทางออกตามเงื่อนไขและกลไกประชาธิปไตย
ดังนั้นกรกตและผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้อง
ต้องทำงานโปร่งใสรีบประกาศผลการ
เลือกตั้ง เช่นเดียวกับนายธนกรวังบุญคงชนะ
รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐที่เห็นว่าแนวทางการจัดตั้ง
รัฐบาลแห่งชาติเป็นไปไม่ได้ เชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐ
สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะเรื่องนี้ยังไม่ถึงทางตัน
พร้อมขอให้ทุกฝ่ายทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์หยุดใช้วัฒกรรมโจมตีสาดโคลนกันไปมา
หลังวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ทุกอย่างจะจบ และสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ให้หลังนายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักพลังประชารัฐออกมาระบุ
ผู้เขียนรัฐธรรมนูลมีความชาญฉลาด ออกแบบให้ สองร้อยห้าสิบ สว ช่วยดับไฟการเมือง
มีการชี้แจงจากนายชาติชายณเชียงใหม่อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่า
เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของนายสมศักดิ์เพราะ สองร้อยห้าสิบ สวที่มาจากการแต่งตั้ง
และมีอำนาจลงมติเลือกนายกร่วมกับสส.
มีที่มาจากการที่คอสชส่งข้อเสนอแนะให้ในช่วง ห้า ปีแรก
ให้มีสวมาจากการแต่งตั้งคอยทำหน้าที่กำกับการปฏิรูปช่วงเปลี่ยนผ่าน
ประกอบกับการเสนอคำถามพ่วงโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ให้สวมีอำนาจโหวตนายกร่วมกับสส.
เมื่อผ่านประชามติกรทจึงนำมาเรียบเรียงไว้ในรัฐธรรมนูล

ส่วนที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทย

ที่มีการปล่อยข่าวกันเองแลกกับตำแหน่งในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนั้น
นายธนาชีรวินิตอดีตโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์กล่าวว่า
พรรคประชาธิปัตย์อยู่ระหว่างการปรับปรุง
เพื่อกลับมาเป็นที่ยอมรับของประชาชนอีกครั้ง
ซึ่งพักประชาธิปัตย์มีทุกคนเป็นเจ้าของอย่างเท่าเทียมกัน
ทุกคนจึงมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันได้
แม้เสียงวิจารณ์ของนายชูวิทย์จะไม่เป็นธรรม

เพียงแต่ขอให้เกียรติกับพรรคการเมืองอื่นและองค์กรอื่นด้วย
นาย สมคิด จาตุศรีพิทักษ์รองนายก รัฐมนตรี ยืนยันข่าวพรรคประชาธิปัตย์ยื่นข้อต่อรองกับพรรคพลังประชารัฐ
ให้นายบัญญัติบรรทัศน์เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นข่าวปล่อยเลอะเทอะ
ทว่าปัญหาที่พักประชาธิปัตย์เผชิญอยู่มาจากคนที่ลาออกจากพรรคไปแล้ว
กำลังทุ่มยุทธปัจจัยรอบใหม่เพื่อใช้นอมินีกลับมายึดพรรคอีกครั้ง
หลังจากที่ล้มเหลวมาตลอด แต่เชื่อมั่นว่าแผนการยึดพรรคของคนกลุ่มนี้จะล้มเหลว
เพราะสมาชิกพักที่มีอุดมการย่อมไม่เห็นด้วย
อย่าให้ผลประโยชน์และตำแหน่งที่ถูกเสนอล่อลวงอยู่เหนือเหตุผลและความเป็นจริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน